ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่
ความรักทำให้คนสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองเพื่อคนที่เรารักได้
เรื่องราวของครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับเป็นตัวอย่างของความรักที่เต็มไปด้วยความเสียสละจริง
ไปชมเรื่องราวครับ กินผลผลาไม่เฟื่องไป มีม่วงคำเอ
การปรับตัวไม่ใช่เรื่องง่าย มันยาก แต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้
ผมชื่อนายอนันต์ปาโดลังครับ ชื่อเล่นชื่อว่าบ่าวอายุ สามสิบเก้า ปีครับ เป็นคนจังหวัดสตูลครับ สมาชิกในบ้านตอนนี้มีด้วยกัน สาม คน
จากนั้นก็อยู่ด้วยกันปีนึงก็มาท้องยาลีน่า
พอยาลิน่าได้ประมาณขวบครึ่ง
ก็เริ่มมีอาการปวดที่หูสองข้างแดงบวม
คุณหมอก็เลยบอกว่าคนไข้น่ะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะ

ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เจาะคอตอนอยู่ที่สตูน
แต่พอมาปีห้าหกอาการก็เริ่มสุด
น้องที่อยู่สตูนก็เลยโทรมาบอกแม่ว่า

ถ้ายังไงลูกเราไม่ไหวเราต้องไปรับกลับบ้านนะตา
ตาก็ตกลงก็เลยพากัน ไปรับแอนกลับบ้าน

แต่ว่าจะไปเอาเขามาตายที่นี่
เพราะว่าที่นู่นไม่มีญาตินะ
ตอนนั้นแม่บอกว่ายังไม่อยากให้บ่าวตามมาด้วยหรอก

ผมเลยตัดสินใจกระโดดขึ้นมาเลย
ขึ้นหลังรถมาเลยตามมาด้วย
ใจหนึ่งก็เป็นห่วงแอนเหมือนกันล่ะ
พอมาถึงอุดรก็ได้รับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอุดร

อาการก็ดีขึ้น คุณหมอก็ให้กลับบ้าน

บวูบไปเลยนะหน้ามืดที่แรกๆมันรับไม่ทันได้เนาะ แม่ก็ทำปลูกอ้อยปลูกมันนี่แหละถ้าที่ว่าง
เราก็ปลูกมะเขือ ปลูกผักชีหอมพอพ่อก็แก่พ่อก็ทำไม่ไหวแม่ก็ช่วยแต่ยิ่งแดดแม่ก็ช่วยไม่ได้บ่าวถ้าวันไหนแกบ้างแกมาช่วยพ่อด้วยนะ ช่วยตาทุกอย่างก็เห็นเห็นตาทำอะไรก็ไปช่วย

ชายน้องสะพ้ายแล้วก็หลานอีกสามคน

บ่าวเรื่องอาหารการกินเขา
เขาก็กินไม่เหมือนคนอีสานเนอ

เราก็ขอแม่ว่าแม่ที่เถียงนาไม่มีใครอยู่ใช่ไหม

บอกว่าได้ดีขึ้นแล้ว
ก็เลยหอบลูกหอบเต้าออกไปอยู่ที่ทุ่งนา
ตามภาษาพ่อแม่ลูกสามคนเรา

มันก็ห่วงนะ
กลัวเขาจะมีอันตรายยามกลางคืน
เที่ยงคืนถึงจะกลับมาที่ตีสองตีสาม
ประมาณปีหนึ่งแอนก็มีอาการป่วย
แม่ก็บอกว่า โอ๊ยแม่สงสารนะ แล้วถ้าเป็นหอบกลางคืนแล้วใครจะช่วยยาลีน่า

อาการแอนก็ทรุดลงอีก

เขาก็อยู่กับยาลิน่าสองคน

แม่ก็เลยปรึกษากันกับตาว่า
ไปยืมเงินมาสร้างบ้านให้เขา
ที่สหกรณ์สร้างบ้านให้แอนแสนห้า
ปรึกษากันก็ ไปเอาโฉนดที่
ไปเข้าสากร ยืมเงินมาเลยมา สร้างบ้านให้ลูกอยู่
พอเขามาอยู่ไม่ได้โดนก็ล้มป่วยลงอีก
วันนั้นปวดท้องแล้วให้บ่าวพาไปหาหมอ

พอโดนยาสลบ ทำให้หลอดลมเราบวม

หมอบอกว่ามันยวบมันไม่กลมเหมือนคนอื่น
มันเป็นการช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นนะ
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจไปตลอดชีวิต

เสียใจมากเพราะว่า ชีวิตเราเปลี่ยน

ใช้ชีวิตที่แรกเขาก็ลำบากนะ
ผมก็ต้องดูดเสลดให้เขาตลอด

กลับมาจากโรงพยาบาลนี่ผมมาเฝ้าดูดเสลดอยู่เป็นเดือนอีกเลย
เวลาอากาศหนาวแม่จะเมื่อยตามลำตัวค่ะ

ลูกสาวก็ช่วยแม่ได้หลายอย่าง
หุงข้าวล้างจานก็พากันเฝ้ากันอย่างนี้นะ
แอนว่าไปไปทำงานเถอะ

เขาเลยฝึกดูดเองด้วยสี่เดือนห้าเดือน
วันนั้นประมาณเก้าโมงก็เริ่มปวดท้อง

มาเราก็เดินกุ้มท้อง

โอ้ยเรากำลังจะตายแล้วนะช่วยหน่อย

วันนั้นผมไปหว่านปุ๋ยผักนี่แหละ
หวานได้ครึ่งหนึ่ง

พอฟื้นมาอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว

เขาดีกับลูกเราเราก็รักเขามาก

บ่าวเขาต้องปรับตัวอย่างมากเลย

เวลากับข้าวมีน้อยเขาอด

หมอก็บอกว่าแอนไม่มีทางหาย

ลูก เพราะว่าเขาดีกับลูกของผม
ถ้ามีเงินผมอยากพาแอนไปรักษาแล้วก็ ใช้หนี้ หนูรักแม่มากค่ะ อยากให้แม่อยู่ด้วยนานๆ ความฝันของเราก่อนตายก็คือเราอยาก มีเงินสักก้อนมาปลดหนี้ไถ่บ้านให้แม่ที่แม่เอาไปจำนองมามาสร้างบ้านให้เราเพราะว่าถ้าตายไปแล้วมองภาพไม่ออกเลยว่า พ่อกับแม่จะอยู่ยังไงอยากใช้เงินมาใช้หนี้ก่อน
ตายแค่นั้น ถ้าตายแล้วก็คงจะไปสบายไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้ ถึงผมจะรู้ว่าแอนไม่หาย แต่ผมจะดูแลเขาจนกว่าเราจะตายจากกัน
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็คือบ่าวคนใต้จากจังหวัดสตูนเคยได้อยู่ในอากาศแบบภาคใต้กินอาหารแบบคนใต้ใช้ชีวิตแบบคนใต้
แต่ต้องเปลี่ยนชีวิตมาอยู่ที่อีสานทั้งอากาศทั้งอาหารภาษาที่แตกต่าง
เบาเหมือนเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตแต่เขาเต็มใจทำเพื่อภรรยาที่เขารักอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับ
สวัสดีครับพี่บ่าวสวัสดีพี่แอนสวัสดีคุณยายตาครับสวัสดีแม่สวัสดีลูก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
สิบปีตอนนั้นใช้ชีวิตกันอยู่ที่จังหวัดสตูนก็ตอนที่แอนยังไม่ป่วยนี่คือช่วยกันทำมาหากินแค่วคล่องกรีดยางไหมฮะกรีดไหมรับจ้างกรีดไหมนานนานทีนานนานทีแต่อาชีพหลักก็คือขับวินครับแล้ววันที่พอแอนป่วยเนี่ยตากับยายบอกว่าจะมารับลูกเขากลับแล้วอ่ะพี่บ่าวรู้สึกยังไงครับรู้สึกสับสนเหมือนกันก็มารับแล้วลูกก็ยังเล็กด้วย
ตอนที่ตากับยายไปรับเขาบอกกับพี่เบาว่ายังไงครับ บอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรตอนนั้นอะแต่ผมก็อด ผมเลยตัดสินใจขึ้นมา ครับครับ วิ่งตามรถมาเหมือนอย่างในเรื่องราวชีวิตนั่นน่ะ ตอนที่รถแล่นออกไปแล้วพี่บ่าวก่อนที่จะตัดสินใจวิ่งไปอะวินาทีนั้นพี่บ่าวคิดว่าอะไร คิดว่าต้องตาม ไปดูแลเขาให้ได้ให้มัน ถึงที่
รักเรา รู้ว่าผู้ชายคนนี้ก็รักเราที่สุดในในชีวิตของเขาเหมือนกัน
ตอนนี้ลำบากเลยพระเจ้าพระคุณเลย
ต้องปรับตัวอะไรบ้างครับที่พอย้ายมาอยู่ที่อุดร
อากาศก็แปรปวนอยู่อีสานมันหนาวมั่งแดดมั่ง
อาชีพปรับไหมฮะ
ปรับไปปรับอยู่ใหม่ตั้งสี่ห้าเดือนเหมือนกันแหละ
ผมจะเข้าใจงานการ
เพราะว่าไปอยู่ที่นู่นเนี่ยพี่บ่าวทำอะไรบ้าง
ไปทำมันสัมปะหลังแล้วก็อ้อยด้วย

ไม่ ไม่เคยสัมผัสเลย

ท้อมั่งนิดหน่อยที่แรกแต่ว่าก็ต้องสู้
เห็นเขา ว่าเขาทำได้เราก็ เราก็ต้องทำให้ได้นะ
ในใจนี่ก็คือยังไงก็ไม่กลับ

แล้วก็อยู่ได้จนมาถึงปัจจุบันนี้นะ
พี่แอน ตอนที่พี่แอนป่วยอยู่ที่สตูน

พอจะเล่าไหวไหมตอนนี้ไหวไหมฮะ
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะ

เพราะว่าภูมิภูมิคุ้มกันของเธอน่ะ

พี่แอนเดี๋ยวตอนที่เป็นอยู่ฮะเรารู้
เรารู้มาก่อนไหมว่าตัวเราเป็นโรคนี้
เพิ่งมาเจอตอนเป็นได้ปีหนึ่ง
คุณหมอส่งไปที่ศรีนครินทร์สงขลา

พอส่งกลับมารักษาที่สตูล

พี่แอมบอกว่าปวดท้องแล้วก้าวขาวมาจากบ้าน
แล้วมาล้มฟุบอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่ทั้งสองข้าง

มันโตเต็มที่ทั้งสองข้างมันพร้อมจะแตก
ทำให้ปวดอย่างรุนแรงเลย
มันไม่มีอาการเตือนมาก่อนเลยเหรอพี่แอน
ก่อนที่มันจะปวดรุนแรง ตอนแรกก็คิดว่า
ปวดท้องธรรมดา ปวดท้องเป็นโรคกระเพาะอะไรธรรมดาอย่างเงี้ย

เพราะว่าเราคิดว่าเราช่วยอะไรเขาไม่ได้
เราจะขอเป็นภาระให้เขาให้น้อยที่สุด

สู้นะ สู้นะครับ
เนอะ สู้ค่ะ ไหนเราก็เกิดมาแล้ว

ตอนนี้พี่แอนห่วงอะไรมากที่สุดครับ
ห่วงพ่อกับแม่ห่วงบ่าวด้วย
ห่วงว่า ถ้าแอนตายไปหนี้แอนก็มีบัญชี
ถึงแปดหมื่นที่ชื่อของนงนุชสมหวังแมนบูกู้
แล้วพ่อกับแม่ก็แก่แล้วแอนมองภาพไม่ออกว่า
ถ้าแอนตายใครจะใช้หนี้ให้แอน
พอดีแอนเห็นรายการเกมต่อชีวิตเมื่อ
เดือนตุลาปีที่แล้ว แอนเห็นคุณชายาบอกว่า ครับ
ถ้าครอบครัวคุณมีวิกฤตที่หาทางออกไม่ได้
แอนดีใจจนแอนน้ำตาไหลแอนอยากมารายการนี้มาก
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะเนี่ย
เหมือนพี่บ่าวเขาก็ต้องกำลังใจจากพี่แอนนะครับ

นานแค่ไหนพี่แอนเห็นบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะฮะ

แต่พอทำไปทำมาเห็นบอกมีอาการอะไรเข้ามาแทรกอีก
ตอนนั้นอาการดีขึ้นแล้ว เราไปอยู่ทุ่งนา
เราไปทำงาน ไปด้วยกันกับบ่าวไปถอนผัก
ทำอยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือน
เริ่มอาการเริ่มหอบ หายใจไม่ออก
พอที่มันแย่จริงก็ช็อกหมดสติไปเลย
หมอคุณหมอบอกหายใจเองไม่ได้

พอคุณหมอบอกว่าใส่เจาะหกเดือนก็หายแล้ว

อ้าวปรากฏว่าหลอดลมมันบวมบวมแล้วบวมเลย
เพราะผลข้างเคียงจากยาสลบ
แต่นี่บ้านที่แยกไปอยู่เนี่ย
เห็นบอกว่าคุณยายครับ
ยายต้องเอาที่ตากับยายต้องเอาที่ไปจำนองไว้เหรอคะ
มันที่ที่บ้านมันปลูกบ้านใส่แล้วค่ะ
แล้วก็มีโฉนดก็เอาโฉนดไปจำ
ทำที่สหกรณ์ในเมืองอุดรนี่แหละ

ยาย ยายไป ที่ที่ยายโฉนดไปจำสามแสน
เอามาสร้างบ้านให้แอนแสนห้า
นั้นก็เอาไว้ดูแล ลูกคนอื่นอีกแอนอีก
ถ้าเผื่อเขาหาไม่ทันก็หยิบยื่นให้ค่ะ
ครับ ได้ใช้ไปบ้างยังครับ

ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินไปใช้หนี้ใช้สินเขาอย่างนี้

ก็จำเป็นแล้วไม่กลัวแล้ว

ทำไปเพื่อลูกเราจะเอาที่ไหนถ้าลูกไม่มี
ยาลีน่า จริงแล้วตอนหนูจำความได้ไหมตอนที่อยู่สตูนน่ะ

ยาลีน่าลูกเห็นแม่ป่วยอย่างนี้รู้สึกยังไง?
สงสารแม่ครับอยาก ให้แม่หายไว

รักค่ะ รักมาก
มีอะไรที่อยากจะบอกกับแม่
ที่หนูไม่เคยพูดกับแม่เลย
หนูอยากจะบอกความรู้สึกความในใจอะไรที่มีต่อแม่
อยากให้แม่หายไว

มารายการเกมต่อชีวิตวันนี้ครับ

ซื้อเครื่องพ่นยาแล้ว พอได้ใช้หนี้ใช้สินแล้วก็
ต่อยอด แล้วเครื่องนี้ราคามันแพงมากไหมพี่แอน ไม่แพงค่ะคุณหมอบอกว่า สามพัน ถึง สี่พัน โธ่ แต่เราไม่มีปัญญาที่จะซื้อ
ก็บ่าวทำงานทำได้แบบนี้สามร้อยก็จ่ายได้สองวัน
โถแม่คุณ แล้วก็ พอได้เครื่องพ่นยาแล้ว

ที่อยากได้เงินไปใช้หนี้ใช้สินเขาบ้าง
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านที่เราอยู่นี่ก็อาจจะโดน

ก็เดี๋ยวช่วงหน้าก็ต้องทำไปตามกติกา
ก็คือเราก็ต้องตอบคำถามกัน
ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวที่ได้รับรู้ในวันนี้นะครับ
และผมเชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายชีวิต

ความรักของครอบครัวนี้

ลูกเขยที่เสียสละถิ่นฐานบ้านเกิด
เพื่อมาดูแลคนที่เขารัก
พ่อแม่เสียสละบ้านที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรง
เป็นหนี้เป็นสินเพื่อสร้างให้กับลูกสาวที่เขารัก

เป็นโรคที่ยากต่อการรักษา

เกิดมาถ้ำกลางความรักของคนในครอบครัว
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณแอนกันว่า
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตสูงสุดได้

ในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
เลขท้ายสามตัว
บนบัตรประชาชนของเด็กหญิงปนัสยา